เอาล่ะอย่าเพิ่งโยกตามอย่าเพิ่งโยกนะจ๊ะ

เขาจัดงานทำบุญร่วมมิตรสัญจรนะคะ
ให้ประชาชนในพื้นที่แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียง
มาร่วมกันทำบุญตักบาทแด่พระ
ในช่วงระหว่างที่เข้าพรรษานั่นเองเนาะเป็นงานบุญด้วยนะคะ
สำหรับประเพณีทำบุญร่วมมิตรสัญจรของชุมชนตำบลพระแก้ว
เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคุณ
ก็จะมีพี่น้องประชาชนชาวพุทธจากทั้งสิบแปดหมู่บ้านสองร้อยกว่าคน
เขาจะมาร่วมทำบุญสัญจรในครั้งนี้ด้วย
และนี่ไงนอกจากงานบุญเขามาประกอบอาหาร
อันนี้เป็นโรงทานนะคะ ใช่ค่ะโรงทานส้มตำนะคะ โรงทาน
นี่คือแบบว่าผู้ใจบุญเขามาร่วมกันประกอบโรงทาน
แล้วก็เอาอาหารต่างมาเลี้ยงอาหารธรรมดาก็มี
แล้วก็มาสร้างสีสันให้กับงานบุญในครั้งนี้ด้วย
เฉพาะตรงนี้คือโรงทานส้มตำเนี่ยมาพร้อมกับลีลาการตำที่ไม่ธรรมดา
เข้าใจว่ามีลีลาในการ ตำ จ้า ค่ะ
ผมถามคำ ได้กินไหมส้มตำน่ะ ไม่ใช่มัวแต่เต้นนะว่า กิน
กินแต่เดี๋ยวเต้นก่อนเดี๋ยวเย็นค่อยมากิน
เห็นเขาบอกว่าเต้นอยู่ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง
ใช่ก็คือกินส้มตำตอนเย็นไง เต้นก่อน
คนที่ตำไปก็เต้นไปตำไปเต้นไปกันแบบ
นี้มีดนตรีกันแบบสนุกสนานมาก
ก็ถือว่าเป็นการดึงดูดความสนใจให้กับคนที่มาร่วมงานด้วยใช่ไหม
เป็นสีสันของงานด้วยนะคะและบางคนเข้ามามาแจมด้วยก็มี
คนที่เขามาทำบุญเขาอยากจะมาร่วมฟ้อนร่วมรำกันด้วย
ก็สนุกสนานคื้นเครงกันไปแบบนี้แหละนะคะ
ถือว่าเป็นงานบุญประจำปีของหมู่บ้านของชุมชนเขา
แล้วก็สร้างความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ได้มาร่วมสนุกกันด้วยนะจ๊ะ

สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ